ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดยุทธการทลายเครือข่ายเส้นทางการเงินของนายวีระ
และอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ทางภาคเหนือเข้ามาเกี่ยวข้อง

ออกมา ออกมาให้หมด ออกมาให้หมด

กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
หลังนำกำลังร่วมทั้งปปศและทหาร
แสดงตัวตรวจค้นภายในบ้าน
ในหมู่บ้านน้องไผ่ตะบนม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่

วิ่งออกจากบ้านทั้งชุดนอนพร้อมด้วยกระเป๋า
ในชั้นการจับกลุ่มนายสมศักดิ์ขัดขืนไม่ให้ความร่วมมือ
ขอแค่บัตรประชาชนก็จบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมเสร็จ เก็บนะครับพี่ผมซ้อม ซ้อมก็พี่ ผมไม่ได้ซ้อมอะไร

คุณไม่ให้ความร่วมมือนี่มันออกสื่อหมดแล้ว
อีกทั้งให้การภาคเศษไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

มีกันแกล้งเพราะเป็นข้าราชการน้ำดี

รับเคยพาลูกบ้านไปเปิดบัญชีธนาคารจริง

ส่วนที่วิ่งหนีเพราะคิดว่าโจรขึ้นบ้าน ที่ว่าเปิดไปพาชาวบ้านไปเปิดบัญชีนี้ผมก็ไม่ผมก็ไม่เคยบังคับให้เขาเปิดครับเซ็นด้วย เพราะว่าก่อนก่อนที่จะไปเปิดบัญชีได้ต้องเซ็นไปสามที่สี่ที่นะครับ ผมก็ไม่ใช่ ไม่ใช่จะบังคับมือให้เขาไปเซ็นแต่ตอนที่ไปเปิดผมก็ไม่รู้ครับว่าเปิดให้
ข้อมูลนี้ดูจะขัดแย้งกับการสืบสวนทางการเงิน
ของตำรวจปราบปรามยาเสพติดที่พบว่า
นายสมศักดิ์มีพฤติกรรมใช้หน้าที่ราชการ

เพื่อรับโอนเงินจากเครือข่ายยาเสพติด

นักค้ายาเสพติดรายสำคัญที่

ข้อมูลการสืบสวนยังบอกด้วยว่า

บัญชีการเงินของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรายนี้
มีเงินหมุนเวียนกว่า ห้าร้อย ล้านบาท

เขายังคงมีพฤติกรรมเช่นเดิม
ขณะที่นายจรูนโรศสาคอนคิรี
ลูกชายที่ถูกจับกุมในข้อหาเดียวกัน
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับนายวีระหมื่นจดา

ให้กับนายวีระในประเทศเพื่อนบ้าน

ยังเข้าค้นบ้านของนางสุดาหารเจริญชัยกุล
หรือเจดาอดีตผู้สมัครสอสอภักดิ์ประชาชาติ
ผู้ต้องหาตามไหมจับฐานฟอกเงิน

หนึ่งในเครือข่ายของนายวีระหมื่นจดา

ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดระบุว่า

เพื่อต่อสู้คดีตามกระบวนการ

ยืนยันยึดกฎหมายไม่มีกลั่นแกล้ง

วิมลวรรณธรรมภักดี รายงาน
โปรดติดตามตอนต่อไป